เป็นคลิปที่ถูกแชร์ว่าโลกโซเชียลนะคะ
ภาพจากกล้องที่ติดอยู่หลังรถคันหนึ่ง
ถูกรถยนต์พุ่งชนท้าย

คือสังเกตเลยว่าไม่ได้แบบชนทีเดียวแล้วเฮ้ยตกใจนี่ชน
ตั้งใจนี่ เออดูเหมือนตั้งใจเลย

เป็นคลิปจากกล้องที่ติดอยู่หลังรถยนต์
จับภาพอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝัน

ผู้โพสต์คลิปก็บอกว่าเหตุเกิด สามสิบ กันยายน

บริเวณถนนตัดใหม่รัชดารามอินทราสอง

รถมาตามถนนขึ้นสะพานข้ามถนนนวมิน

แต่ชนซ้ำสองสามครั้งไม่ใช่แล้วล่ะ
ก็มีขับรถหนีไปด้วย

ก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ค่ะ ทีมข่าวสายตรวจ

เดินทางไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว

ไปให้ทางตำรวจตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ

สุริยานาคแก้วผู้กำกับการ
สนโคครามนะคะได้เปิดเผย

ไล่ตรวจสอบคลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิด
ตามแยกต่างๆ เนื่องจากจุดที่เกิดเหตุ

ก็สามารถติดตามตัวผู้ขับรถแจ๊ส

หรือคู่อลิเก่าอีกแล้วเหรอตามมาอย่างนี้เหรอ?
ภาพแล้วมันน่าตกใจว่าชนแล้วชนอีกอย่างนี้ค่ะ

ตั้งแต่ที่มาไกลแล้วก็เริ่มเร่งเข้ามาใกล้แล้วก็ชนเลย

ใช่นะคะถ้ามีคุณผู้ชมท่านไหนอยู่แถวเหตุการณ์

นะคะ เดี๋ยวเราพักเคารพธงชาติกันก่อนค่ะ
และกลับมาสายตรวจโซเชียลยังอยู่นะคะ